คุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมันจะเป็นปริศนาฆาตกรรมหรือเปล่าหรือว่าจะฆ่าตัวตายนะครับ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาที่คอนโดแห่งหนึ่งตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นี่มีคนเสียชีวิตอยู่ด้านล่าง ตึกนี้นะฮะ แต่เขาเนี่ยพักอาศัยอยู่บนชั้นห้า อ่า ตึกนี้เหรอคะ อืม ค่ะ
เพื่อน ร่วมตึกบอกได้ยินเสียงดังตุ๊บเมื่อคืนนี้ ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไร
แล้วพอออกมาดูเนี่ยเอ้า ตายตกลงมาตาย นะก็คาดว่าเอออาจจะฆ่าตัวตายหรืออาจจะพลัดตกลงมา
ค่ะ แต่พอมาชนะสูตรศพในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่พบว่าผู้ที่เสียชีวิตมีร่องรอยการถูกแทงที่ราวนมข้างซ้าย
อืม อ่าทีนี้ก็ต้องขยายผลแล้วละฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย มันคือการฆาตกรรมหรือว่าการฆ่าตัวตาย
ผู้เสียชีวิตชื่อนาราศักดิ์นะครับอายุสามสิบสามปีนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นคนสกลนคร
นะครับที่เสียชีวิตอยู่ด้านล่างไม่สวมเสื้อนะฮะ
นุ่งเกงบ็อกเซอร์นะครับ แล้วก็มีร่องรอยที่แขนซ้ายหัก
กับร่องรอยถูกของมีคมแทงที่ใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผล
รอปภของคอนโดบอกว่ามาเจอก็ตอนที่ออกเดินตรวจตราความเรียบร้อยนะฮะ
พบว่าตอนนั้นเขาเสียชีวิตไปแล้วก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
โดยผู้ตายพักอยู่ที่นี่อยู่ชั้นห้าของอาคาร
เจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบบนห้องพักของนาราศักดิ์นะครับ
เจอมีดทำครัวมีคราบเลือด

ใช่แล้วก็มีคราบเลือดด้วยวางอยู่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนที่ระเบียงห้องค่ะเพราะเขาตกลงมาใช่ไหม

ระเบียงห้องของนาราศักดิ์เนี่ยนี่แถวริมระเบียงนี่
มันจะมีร่องรอยลักษณะเหมือนมือเปื้อนเลือดมาจับอยู่แถวนี้

ก็เอ๊ะ เขาเขาพยายามหนีมาหรือว่า หรือว่าเขาตะเกียกตะกายมาหรืออะไรยังไง
ส่วนในห้องของเขานะครับไม่มีร่องรอยการต่อสู้
การรื้อค้นทรัพย์สินอะไรนะครับ
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมง
ตอนกลางดึกคืนที่ผ่านมาตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ นี่ตามการสันนิษฐานเนี่ยคาดว่าเขาก็มาตรงระเบียงนี่แหละนะมา มือเปื้อนเลือดมาเท้ามาจับอยู่แล้วก็ตกลงมามันจะพลัดตกหรือว่าตั้งใจกระโดดลงมาหรือว่า
ใครแทงแล้วหนีมาตรงระเบียง คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับคอนโดที่เกิดเหตุนะฮะ
ซึ่งนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะตรงจุดที่เขาตกลงมานะฮะคุณนราศักดิ์นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าครอบครัวผู้ตายเพิ่งมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็ขนของออกไปเมื่อช่วงเช้านี้เอง
นี่รอยคราบเลือดที่เขาเอากองทรายเนี่ยมาปิดเอาไว้ก่อนบางส่วนก็ยังอยู่นะครับ
คนที่พักอยู่ที่คอนโดเดียวกับผู้ตายนะครับบอกว่า ตัวเธอเนี่ยพักอยู่ชั้นสองนี่นะฮะคุณพี่ท่านนี้นะฮะ
กลางดึกที่ผ่านมาได้ยินเสียงดังตุ๊บแต่ไม่ได้เอกใจอะไรนึกว่าห้องอื่นเขาเปิดปิดประตูเสียงดัง
ก็เลยไม่ได้ออกมาดูมารู้ข่าวก็ช่วงเช้านั่นแหละว่ามีคนตกลงมาจากชั้นห้าเสียชีวิต
รู้แค่ว่าเขาเป็นชาวจังหวัดสกลนครพักอยู่คนเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนี่เห็นไหม ค่ะ
มีริมนอกระเบียงด้านนอกเนี่ยยังมีร่องรอยการเนี่ยมือเหมือนกับมือเปื้อนเลือดแล้วก็ป้ายไปอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ

ได้ยินเสียงดังตุ๊บแต่ก็เข้าใจว่าเป็นห้องที่เขาออกกะออกอะไรมาเปิดประตูแล้วปิดปึ้งปั้งอะไรอย่างเงี้ยความคิดน่ะ ก็ก็ป้าลงเช้าไปตอกบัตรก็เข้างานก็ถึงได้เห็นเขาพูดกันไง ก็เลยฟังก็ถึงได้รู้ ก็จนเช้าก็ไม่ได้ออกมาดู อืม เข้าใจว่าเขาคงแบบจบชีวิตตัวเองใช่ไหม เพราะเขาไม่มีใครอยู่ด้วย ใช่น่าจะอย่างนั้นเลย ใช่
ผู้ตายชื่อจริงชื่อนราศักดิ์นะฮะเป็นนุ่มสกลนครอายุสามสิบสามปีชื่อเล่นชื่อคิมนะครับ
คุณปียชาติผู้สื่อข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปหาคุณแม่ของเขานะครับ
แม่อยู่ที่กรุงเทพนะแม่บอกไม่ได้เจอลูกชายมาสามปีแล้วลูกชายไปทำงานที่ชนบุรี
แล้วก็ไม่ค่อยติดต่อมาหาแม่แม่ก็ทำงานอยู่กรุงเทพ คือนานทีปีหนติดต่อมาหาแม่
เวลาโทรมา หาแม่ก็เนี่ยฮะ นานทีเวลาแม่โทรหาเขาไม่ค่อยรับสาย เหมือนกับเขาโลกส่วนตัวสูง
ถ้าเขาอยากเจอเขาอยากคุยเนี่ยเขาจะติดต่อมาเอง
เหรอครับ ค่ะแม่ก็ไม่ไม่รู้จักข้อมูลเขาบ้างแม่เขาไปทำงานตั้งสองสามปีแล้วเขาเขาไม่ได้ค่อยได้คุยกัน โทรไปเขาก็ไม่ค่อยรับนอกจากเขาพอใจจะคุยด้วยเขาถึงจะโทรเขาโทรไม่ปีหนึ่งจะโทรสักสองครั้งนะโทรคุยกับแม่น่ะ อืม อืมเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเหรอครับแม่ ค่ะ ตำรวจสภ.บ่อวินบอกว่าจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมและบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตายนะครับ
ทำให้ทราบว่านายนราศักดิ์ผู้ตายเขาพักอยู่ที่คอนโดแห่งนี้คนเดียวนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุสองวันเขาได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิท
ลักษณะระบายความในใจบอกว่าเครียดเนื่องจากตกงาน
ไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้ จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็พยายามโทรหาแม่ เหมือนกับอยากจะ สั่งเสีย
หรืออาจจะอยากจะระบายหรือปรึกษาแต่ไม่มีการตอบรับ
ไม่มีการรับสายจากฝั่งเบอร์โทรของแม่เขานะฮะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเขาก็น่าจะเกิดอาการเครียดนะครับ
ก็คงใช้มีดในห้องเนี่ยแทงตัวเองหนึ่งครั้ง
แล้วก็ตัดสินใจ ออกไปที่ระเบียง ก่อนจะกระโดดลงมานะครับ
เพราะว่าที่ห้องที่เกิดเหตุจะหน้าห้องหรือว่าประตูด้านใน
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ต่อสู้นะการรื้อค้น
หรือว่าร่องรอยนิ้วมือของบุคคลอื่นเลยนะฮะมีแต่ของผู้ตายคนเดียวนะครับ
ก่อนเกิดเหตุประตูห้องก็ล็อกจากด้านในด้วย
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะฮะ
แต่เพื่อความชัดเจนตอนนี้ก็ส่งศพของเขาไป
ชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ